อยากให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปคลิปนี้นะคะเป็นคลิปภาพจากกล้องหน้ารถคันหนึ่งที่เขาจอดติดไฟแดงอยู่เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนที่ระยองเห็นเลยว่ามีรถตู้นะคะเป็นรถตู้รับส่งนักเรียนพุ่งมาแล้วพอมาถึงทางแยกอะไม่หยุดเลยพุ่งมาเร็วมากแล้วก็ไปชน รถจักรยานยนต์ชนรถจักรยานยนต์หลายคันเลยนะคะ ครับ อ่า
แล้วสังเกตดูดีๆว่าในรถรับส่งนักเรียนมีเด็กนักเรียนนั่งอยู่ด้วยนะคะ ดูสิ อันนี้ค่ะเป็นกล้องหน้ารถคันที่เขาจอดติดไฟแดงอยู่นะเขาถ่ายเอาไว้ขับมาเร็วอะอันนี้เป็นแยกออคิด ถนนสุขุมวิทสามสิบเอ็ดจังหวัดระยองคนที่โพสต์คลิปนี้เขาบอกเลยว่าถ้าลูกหลาอืม นเราเนี่ยอยู่บนรถรับส่งนักเรียนคันนี้โอ้โหเราจะรู้สึกยังไงอะ หัวใจหล่นไปที่ตะตุ่มขับมาขนาดนี้พุ่งชนรถจักรยานยนต์ไป สามสี่ คันแบบนี้ อืมครับ
คือมันเป็นทางแยกแบบนี้ยังไงก็ต้องชะลอความเร็ว เออต้องชะลอต้องชะลอ เลยเนี่ยดูสิ เนี่ยค่ะทีมข่าวก็เลยไปสอบถามเรื่องนี้เพิ่มเติมนะคะก็ได้ข้อมูลมาว่าตอนนั้นเนี่ยเขาเดินทางไปซื้อของที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งกำลังจะกลับที่พักแล้วก็มาถึงแยกตรงนี้ค่ะแยกออคิดตัวเขาก็จอดรถติดไฟคือต้องเบรกเลยล่ะ อืม แดงอยู่นะคะเจ้าของคลิปนะคะแล้วเห็นรถตู้รับส่งนักเรียนวิ่งมาเร็วมากแล้วก็ลักษณะของการวิ่งมานะก่อนหน้านี้มันมีไฟแดงด้วยอะค่ะ ฝ่าไฟแดงมาด้วย ครับ
แล้วมาชนกับรถจักรยานยนต์หลายคันเลยคนขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บกระเด็นไปโดนรถของคนที่เขาโพสต์คลิปด้วยนะรถที่เขาจอดติดไฟแดงอยู่อะตัวเขาก็ลงไปดูนะคะก็ช่วยปฐมพยาบาลคนเจ็บด้วยแล้วก็รอประกันรอตำรวจมาไกล่เกลี่ยเหตุการณ์นี้ตกใจกันมากค่ะเพราะพอมองเข้าไปในรถตู้รับส่งนักเรียนเห็นน้องนักเรียนนั่งอยู่ด้วยอะ คนขับรถตู้โดยเฉพาะรถตู้รับส่งนักเรียนรถตู้โดยสารสาธารณะต้องมี อืม
ด้วยต้องรับผิดชอบชีวิตคนที่อยู่ในรถคุณน่ะตั้งหลายชีวิตนะคะขับรถด้วยความประมาทแบบนี้ไม่ได้ หลังเกิดเหตุคนขับรถตู้คันนี้ก็ไปที่สภ.เมืองจังหวัดระยองไปรับทราบข้อกล่าวหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บแล้วก็ต้องชดใช้ค่าเสียหายให้กับผู้เสียหายด้วยนะคะนี่ดี นะเด็กในรถไม่มีใครเป็นอะไรครับ